มาดูพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
แล้วก็เป็นภาพข่าวด้วยนะฮะ
ชี้หน้าหรือว่าใช้ทั้งมือชี้นะนะครับ

ไม่ให้ใช้พื้นที่พันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐอดีต

ซึ่งเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมการตลาดใหม่ดอนเมือง

บอกว่าคุณจะมาตั้งกองปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติการ

เพราะตรงนี้เป็นตลาดเอกชน

ส่วนที่เป็นพาดหัวใหญ่กศธชจับมือออยถอดหมด
โฆษณาหลอกลวงทั้งอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางนะครับ

เอาศูนย์ปฏิบัติการหรือว่ากองอำนวยการที่ตลาดใหม่ดอนเมืองกันก่อนไหม

พลตำรวจตรีนาราเดชกลมทุกสิ่งในฐานะชุดเฉพาะกิจ
ในการปราบปรามผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและครีมบำรุงผิวผิดกฎหมาย
นำกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ออยเข้าตรวจค้นร้านค้าภายในตลาดใหม่ดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำเจ้าหน้าที่กว่า สี่ร้อย คน
บุกเข้าไปตรวจค้นร้านค้าในตลาดเมื่อวันที่สองนะคุณเนาะ
พฤษภาคมที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมา
แต่ครั้งนั้นผู้ค้าไหวตัวทัน
ร้านรวงต่างโอ้โหปิดประตูเหล็กหมดเลย

การตรวจสอบร้านค้าทุกร้าน
ก็ได้มีการตั้งกองอำนวยการอยู่ที่ตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้ซะเลย บอกว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้า

ศูนย์ปฏิบัติการนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คนที่ไม่ยอมก็คือพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
ท่านผู้นี้เป็นตำรวจกล้านะ
เมื่ออดีตตอนเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ
และก็ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของตลาดใหม่ดอนเมือง
พ่อค้าแม่ค้ามาประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่เลย
พร้อมกับยื่นหนังสือให้บรื้อถอนศูนย์ปฏิบัติการล่วงหน้าเลย
เมื่อกี้ชี้ไปยังตำรวจที่คุมเนี่ยนะฮะ
บอกว่าไม่ได้คุณต้องออกจากพื้นที่นี้ไป
เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เอกชน
และคุณมาตั้งกองอำนวยการแบบนี้
คุณไม่มีการขออนุญาตจัดตั้งนี่นะ

ผมเนี่ยเป็นประธานเป็นประธานดูแลตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้

พันธ์ตำรวจโทสันทนะมีการปะทะคาบรม
เถียงกับพลตำรวจตรีนราเดช
พลตำรวจตีนราเดชก็สอบถามถึง

ก็พยายามจะตรวจสอบผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพนะครับ
แต่ว่าพันตำรวจโทสันทนะบอกว่า
อ้าว งั้นขอคุยกับพลตำรวจเอก
วิริยะทรงเมตตารองพบตร.
และขอดูหน่อยสิหมายค้นจากศาลอยู่ไหน
ท่ามกลางเสียงเชียร์เสียงปรบมือ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดใหม่ดอนเมืองด้วยนะครับ
ฟังช่วงจังหวะนี้กันหน่อยฮะ ผมเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้สื่อทุกคนอยู่
ผมกำลังจะเชิญเขา ไม่ใช่คุณไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวคุณอยากทำนี่นะมีหนังสือมาแล้วว่าเชิญพวกคุณไปนู่นคุณจะไปพื้นที่สาธารณะตรงไหนศูนย์ของคุณคุณออกไปนี่พื้นที่เอกชนนะพื้นที่นี่เอกชนเดี๋ยวคุณเชิญออกไปคุณไปนั่งตรงไหนกลางเต็นท์กี่เต็นท์คุณออกไปเลยในที่สาธารณะไม่ใช่ตรงนี้แล้วนับแต่เวลานี้เอาคุณเอาเรื่องนี้ก่อนไหมคุณจะได้ทราบเอ้าพ่อแม่พี่น้องว่าไง อะ
บอกว่าเก็บของออกไปได้เลยนะครับ
ออกจากพื้นที่นี้ทันทีเดี๋ยวนี้

เพราะว่าหมายในการตรวจค้นมันมีห้าหมาย
แล้วเขาบอกว่าจริงร้านรวงนี้มีเป็นร้อย
ดังนั้นจะมาเหมาทั้งหมดไม่ได้

ก็พยายามจะชี้แจงนะครับยืนยันบอกว่า
ปฏิบัติการทำหน้าที่ในการตรวจค้นต่อได้
เพราะว่าเรามีหมายค้นถูกต้องตามหลักปฏิบัติ

ท้ายที่สุดก็สั่งให้เคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
ไปตั้งอยู่ที่หลังสอนอดอนเมือง
เพื่อเลี่ยงปัญหาข้อกฎหมายและก็การปะทะคารมกัน
ไปก็ไปแต่การตรวจค้นร้านตรวจค้นผลิตภัณฑ์

ใช่ค่ะก็ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ทางออย.
ก็เข้าที่ประตูด้านหลังเพราะเข้าได้ประตูเดียว
เนื่องจากล็อกประตูทางเข้าออกของตลาดนะคะ
แล้วตอนที่เข้าไปทางด้านหลังเพื่อไปตรวจเนี่ยก็บอกนะ
สื่อมวลชนคนไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าไปด้านใน
อนุญาตให้ผู้ค้าที่สมัครใจเข้าไปตรวจค้น
แล้วก็มีการวางกำลังตำรวจบริเวณด้านหน้าประตู

ทีนี้ผลการตรวจค้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ค้นร้านค้าได้ทั้งหมด ร้อยสาม จุด
จับกลุ่มผู้ค้าได้ร้อยสามคน
แล้วก็นำตัวของกลางมาสอบปากคำ

ของกลางนำส่งออยเอาไปตรวจสอบไง

ของกลางเมื่อวานขอพูดจำนวนมหาศาลนิดนึงนะ

คือจำนวนมากเลยที่ต้องเอาขึ้นรถสองแถว
รถตู้แล้วก็รถบรรทุก๑๐ล้อ

เอาไปคัดแยกก่อนบันทึกการจับกลุ่มที่สโมสรตำรวจ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้ว
พบว่ามีความผิดก็แน่นอนค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็จะมีการนำตัวส่งฟ้องศาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนข้อมูลมีข้อมูลที่ตำรวจได้มา
ว่าตอนนี้ไปตรวจพบโรงงานใหญ่
เป็นแหล่งผลิตครีมผิดกฎหมายรายใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
โรงงานเป็นโรงงานสี่ชั้นอยู่ในตึกสองคูหา
ข้างในนี่โอ้ยเป็นครีมกวนเองเลยค่ะ
กวนมือกันนี่แหละแล้วก็แพ็คครีมบรรจุขายที่ใหญ่ที่สุด
เดี๋ยววันนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง

จะพาสื่อมวลชนไปตรวจที่โรงงานแห่งนี้ด้วยตัวเองเลย
ดังนั้นเดี๋ยวรออัปเดตความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะ
กันด้วยเรื่องของโรงงานเมื่อวานทาง
กระทรวงสาธารณสุขนะครับรองประหลัดกระทรวง
กับทางเลขาธิการออยเขาประชุมทางไกล
แล้วก็ประชุมกับสาธารณสุขจังหวัดด้วย
บอกว่าตอนนี้จะให้มีการเข้มงวดเรื่องของการตรวจโรงงาน